ไปดูความคืบหน้าเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้
ซุดตัวแล้วก็พังถล่มลงมาเมื่อวานนี้มีผู้ติดค้างอยู่ภายในสามคน
หลังจากใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่าก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้
ปรากฏว่าผู้ที่เป็นพ่อแล้วก็ติดอยู่ข้างในกับภรรยาและลูกสาวคนโตนั้นเสียชีวิตนะครับ

เศษซากปลักหักพังที่พังราบเป็นหน้ากองเป็นผลพวงจากเหตุระทึกขวัญที่เกิดขึ้นที่ร้านช่างเก๋ไดนาโม
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้
เขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่วินาทีนั้นยังมีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารถึงห้าราย
ก่อนที่เพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงเหตุการณ์นี้เขาจึงรีบออกมาช่วยและแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาอย่างที่เกิดเหตุโดยทันที
ธันนิชาธัญเลิศพัฒนกิจหนึ่งในผู้รอดชีวิตเธอเดินทางมาดูบ้านของตัวเอง
ที่ภาพล่าสุดที่เธอเห็นคือผืนดินอันว่างเปล่าและไม่เหลือเค้าโครงเดิมที่บ้านที่เคยแสนอบอุ่นอีกต่อไป
โดยเธอได้เล่าว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำของวันที่ สามสิบ เมษายน
ขณะนั้นทุกคนกำลังตั้งวงกินข้าวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่านี่จะเป็นการกินข้าวร่วมกันเป็นมื้อสุดท้ายภายในบ้านหลังแห่งนี้
กระทั่งช่วงจังหวะหนึ่งทุกคนได้ยินเสียงปูนแตกดังมาจากหลังบ้านเธอจึงตัดสินใจออกตามหาต้นทางของเสียง
กระทั่งช่วงหลังบ้านเกิดเหตุทรุดตัว และเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น บ้านก็ถล่มลงมาทับทุกคนในบ้านต่อหน้าต่อตา
บ้านอะมันมันแตกเป็นสิ่งมันแตกแล้วแล้วมันก็เปรี้ยแล้วก็เปรี้ยสองมันก็คือถล่มมาทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกเลยแล้วก็พยายาม พยายามเรียกพี่ค่ะก็ได้ยินเสียงพี่ก็พยายามเรียกเขา
อันนี้หนูไม่รู้ตั้งใจแบบแต่หนูอะยังไม่ทันจะกลับหลังหันเลยมันหล่นลงมาแล้ว
ฝั่งเพื่อนบ้านอย่างนายพัชรพลขันทองเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าบ้านหลังดังกล่าว
เคยปลูกทับพื้นที่แอ่งน้ำอีกทั้งพื้นที่โดยรอบบ้านคือทางผ่านของน้ำ
จึงเป็นสาเหตุให้ชั้นดินใต้ตัวบ้านมีความชุ่มน้ำและซุดตัวลง

มี บ้านผมก็เป็นแอ่งน้ำ

เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ที่ยืนยันข้อมูลว่าหน้าร้านช่างเก๋ไดนาโม
มีท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร

สำหรับรับน้ำจากฝั่งตะวันตกเพื่อไหลลงสู่ทะเล

อุบัติเหตุดังกล่าวก็ยังคงเป็นเพียงข้อสังเกตเท่านั้น
คือเราถ้าเราดูเนี่ยนะครับด้านข้าง
ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีท่อระบายน้ำอยู่
นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเนี่ยจำนวนสามแถวด้วยกัน
มันจะรับน้ำจากฝั่งตะวันตกมา
ดังนั้นเมื่อน้ำจากฝั่งนู้นมาเราก็คาดว่าน้ำนี้ก็น่าจะไหลผ่าน

บวกกับด้านบนนี้ซึ่งเป็นดินถม
เมื่อน้ำมาแล้วเนี่ยอาจจะมีการซ้อลงไปด้านข้าง
แม้ว่ายาแวดล้อมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับ
จะให้ข้อมูลว่าที่นี่เป็นทางไหลผ่านของน้ำ
จึงเป็นสาเหตุให้เกิดการทรุดตัวของบ้าน
แต่ข้อมูลทั้งหมดนั้นก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ผังเมือง
และกรมโยธาธิการประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เข้าตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับ
เหตุการณ์นี้จะคลี่คลายและกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
แต่บาดแผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวธัญเลิศพัฒนกิจ
คือการสูญเสียหัวเรือใหญ่ของบ้าน
อย่างนายชัยโรธธัญเลิศพัฒนกิจหรือช่างเก๋
ในวัยห้าสิบสี่ปีที่นอนกอดร่างลูกสาวคนโตเอาไว้
เพื่อปกป้องให้ปลอดภัยจากเศษซากปูน

จนตัวช่างเก๋ได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา
ขณะที่ภรรยาและลูกของช่างเกดทั้งหมด

แต่ถึงอย่างไรฝันร้ายที่เกิดขึ้น
ก็ยังเร็วเกินไปสำหรับการตัดสินใจ
ว่าหลังจากนี้เมื่อไม่มีช่างเก๋
ร้านไดนาโมจะมีใครสารต่อกิจการอีกหรือไม่

เพื่อพักอาศัยอยู่ต่ออีกหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน